ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นความคืบหน้าหลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่ปทุมธานี
ทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ดำเป็นตอตะโก
ส่วนภรรยาก็สำลักควันเสียชีวิตนะคะ
จากการสอบสวนของตำรวจกลับพบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
แต่ว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางค่ะ ไปติดตามจากรายงานเลยค่ะ คดีสะเทือนขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นตอนตีสามของวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าระงับเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งย่านคลองเจ็ดตำบลบึงคำพร้อย
อลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเปิดเป็นบริษัทตรวจสอบอาคารและรับเหมาก่อสร้างเปลวเพลิงลุกไหม้อยู่ในห้องนอนบนชั้นสองของบ้าน เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำดับไฟอยู่นานเกือบหนึ่งชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ และพบผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว
จากการตรวจสอบภายในห้องนอนติดกับห้องพระบนชั้นสอง
พบศพนายวิโรธฉัดสุวรรณอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นวิศวกรและเจ้าของบริษัทนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพถูกไฟไหม้ดำเป็นตอตะโก
ข้างศพมีผ้าห่มถูกไฟไหม้และมีคราบเลือดติดอยู่
รวมถึงมีมีดปลายแหลมความยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตรที่ด้ามหักปักคาอยู่ที่ผ้าห่มด้วย
ส่วนในห้องทำงานบนชั้นเดียวกันพบศพนางสาวประภาพันธ์หูไทยสง
อายุห้าสิบสี่ปีภรรยาของนายวิโรธนอนอยู่ในสภาพไม่มีร่องรอยถูกไฟไหม้
คาดว่าน่าจะสำลักควันเสียชีวิต ซึ่งขณะเกิดเหตุมีหลานชายของนายวิโรธ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่ภายในบ้านหลังเกิดเหตุด้วย แต่สามารถปีนออกหน้าต่างลงหลังคา
หนีออกมาได้อย่างปลอดภัย หากมองผิวเผินนี่อาจเป็นเหตุไฟไหม้บ้าน
แล้วมีผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกับหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เจ้าหน้าที่กลับพบพิรุธหลายอย่างเนื่องจากสวิตช์ไฟฟ้าภายในห้องนอนของนายวิโรธ
และแกนลอนน้ำมันเครื่องในห้องเก็บของมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
จึงส่งศพชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียด
กระทั่งผลชนสูตรพลิกศพของนายวิโรธออกมามีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่หน้าอกซ้าย
และศพของนางสาวประพาพันธ์มีร่องรอยโดนกัดที่แขนทั้งสองข้าง
อดคล้องกับผลตรวจลายนิ้วมือแฝงที่พบในหลักฐานที่ได้จากจุดเกิดเหตุ
พบตรงกับลายนิ้วมือของนางสาวประพาพันธ์
จึงเชื่อได้ว่าเป็นคนฆ่าสามีก่อนสำลักควันเสียชีวิตตามไปอีกศพ
โดยคืนวันเกิดเหตุสองสามีภรรยาทะเลาะกันอย่างรุนแรงในห้องนอนบนชั้นสองของบ้าน
ก่อนที่ภรรยาจะพยายามใช้มีดแทงสามีจึงเกิดการยื้อแย่งกันขึ้น
และโดนสามีกัดที่แขนแต่พลาดท่าโดนภรรยาใช้มีดแทงอกเสียชีวิต
หลังสามีเสียชีวิตนางสาวประภาพันธ์หยิบแกลลอนน้ำมันในห้องเก็บของใต้บันได
เทราดศพสามีแล้วจุดไฟเผาจากนั้นหนีเข้าไปในห้องทำงานที่อยู่บนชั้นเดียวกัน
แต่ไฟโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงจึงสำลักควันจนเสียชีวิต
ระหว่างนั้นหลานชายที่นอนอยู่ในห้องบนชั้นสองของบ้าน
เปิดประตูออกมาเห็นไฟลุกไหม้จึงปีนหนีออกทางหน้าต่างลงหลังคาชั้นหนึ่ง

ซึ่งจากการตรวจสภาพศพผู้ชายก็มีรอยของมีคมแทงที่หน้าอกซ้ายหน้าอกซ้าย
แล้วที่ แขน ของ ภรรยามีรอยกัดที่แขน ครับ แขนซ้ายหรือแขนขวา
ทั้งสองแขนครับ รอยกัดทั้งสองแขน
จากการสอบสวนพบว่าสาเหตุเกิดจากความหึงหวง
เนื่องจากพบข้อความที่นางสาวประภาพันธ์เขียนด้วยลายมือ
เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ซึ่งตรงกับวันแห่งความรักพร่ำพัฒนาถึงความคับแค้นใจว่า
ตนเองกับสามีสู้ชีวิตมาด้วยกันจนมีฐานะ
แต่สามีกลับนำเงินที่หามาได้ไปปลนเปลือหญิงอื่น
และยังอ้างว่าเคยโดนสามีตบตีทำร้ายร่างกาย
คาดว่านี่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงและทะเลาะกัน

ครอบครัวนำศพของนายวิโรธและนางสาวประพาพันธ์
เพ็ญกุศลคู่กันที่วัดนางคันจันตรีตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกา
ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ตั้งใจลงมือก่อเหตุแต่อาจพลั้งมือแทงจนเสียชีวิต เขาคิดว่าผมทำเพราะว่าผมเป็นคนรอดไง

แต่ว่าเป็นมือใครก็ต้องตามที่เขาตรวจเจอเลยครับ

เช่นเดียวกับนางทองม้วนหูไทยสงฆ์อายุเจ็ดสิบสี่ปี

เชื่อว่าลูกสาวจะฆ่าสามีตัวเอง

ให้หมดกรรมหมดเวรไป ไม่ต้องเบียดเบียนกันแค่นั้นไปทางไปทางมันแค่นั้นแม่ให้พรลูกไปเท่านั้น ไปไปไปสู่ ปกติ โอ้ยแม่ แม่ก็ว่าบ่เทียแหละความนี่แม่บ่เทียเพราะว่าแม่ก็บ่
หลังผลชนะสูตรพลิกศพออกมา
ครอบครัวของนายวิโรธและนางสาวประพาพันธ์

เตรียมทำพิธีชาปนกิจพร้อมกัน
ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้